คุณผู้ชมจะเห็นรูปแบบรายการที่มีสีสันความเข้มข้นมากยิ่งขึ้น
เริ่มต้นสัปดาห์เนี่ยวันจันทร์ที่ผ่านมา
เรามีช่วงถามตรงๆเกิดขึ้นเป็นวันแรก
แล้วก็เจิมช่วงถามตรงๆด้วยหลวงปู่พุทธอิสระ

มาวันที่สองครับเจิมซ้ำอีกเป็นพระเหมือนกัน

เดี๋ยวไปคุยกันกับผู้ที่จะเป็นคนพูดคุยแล้วก็ถามแบบตรงๆนะครับ
คุณจอมขวัญครับ วันนี้ยังคุยกับพระอยู่ไหมครับ
ใช่ค่ะทั้งสามท่านคะร้อน
แต่ว่าออกจากพื้นที่วัดมาพื้นที่เราบ้างนะคะ
และวันนี้เป็นประเด็นที่ร้อนไม่แพ้กัน
แต่เนื่องจากในช่วงต้นสัปดาห์หายไป
เพราะข่าวพระนี่แหละร้อนแรงกว่าเลยชิงพื้นที่

ว่าตกลงแล้วพนักงานสอบสวน
ที่ตอนนี้เป็นข่าวที่ตำรวจทั้งประเทศรอดูอยู่เนี่ยนะคะ
ตกลงทางออกมีไหมหรือจะหายไป
พร้อมกับคำสั่งที่ออกมาจากคอสชนะคะ

ท่านสั่งการเรื่องใดต้องต่อไปได้เลยครับท่าน ลูกน้องต้องช่วยกันรับ
ครับท่านครับได้เลยครับท่านครับท่านครับ
ได้เลย ครับ ท่าน การ รายงาน จาก ท้องที่นะครับของแสมดำเนี่ยทราบว่าเมื่อเช้านี้เนี่ยพบศพนะครับได้ไปตรวจสอบที่เกิดเหตุนะครับในที่เกิดเหตุเนี่ยพบศพของพันตำรวจโทจันทร์ชัยสวัสดิ์นะครับ
พวกเขาเหล่านั้นอาจจะเข้าใจคลาดเคลื่อนนะครับ
อาจจะเข้าใจยังไม่ถ่องแท้นะครับ
ว่าในหัวใจอันบริสุทธิ์ของผู้บริหารของตลและสูงไปกว่านั้นคือ
ท่านมีเจตนาดีต่อสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะเป็นประเด็นข่าวที่ร้อนแรงมาก
แล้วก็กระทบกับคนจำนวนหนึ่งแต่ว่าเป็นบุคคลที่สำคัญนะคะ
และจะไม่ได้กระทบกับกลุ่มบุคคลนี้เท่านั้นแต่จะกระทบทั้งสายเลยค่ะ
ของการใช้กระบวนการยุติธรรมของประเทศไทยนะคะ
เพราะว่าเราพูดถึงงานสอบสวนแล้วเป็นต้นทางค่ะ
ที่พนักงานสอบสวนต้องทำสำนวนขึ้นไปนะคะ
แต่ว่าเรื่องนี้มีความสลับซับซ้อนแล้วก็มีประเด็นคู่ขนานกันหลายเรื่อง
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการยุบเลิกตำแหน่งนี้

มีการยื่นหนังสือเรียกร้องนะคะถึงนายกรัฐมนตรีนะคะ
แต่ที่ถัดมาเกิดประเด็นคู่ขนานทันที
หลังจากที่ผู้ที่เป็นหนึ่งในคนที่นำเรื่องนี้ไปยื่นเรียกร้องเนี่ยนะคะ

ตอนแรกข่าวออกมาไม่มีข้อข้องใจนะคะ
น่าจะเป็นคดีที่เกิดขึ้น
เพราะว่าตัดสินใจปลิดชีพตัวเอง
แต่ข้อสงสัยจากคนใกล้ตัว
หรือคนที่มีความรู้ว่าตกลงแล้วดูลักษณะศพแบบนี้เนี่ย
พันตำรวจโทจันทร์ตกลงแล้วไม่ได้ฆ่าตัวตายจริงหรือ

ลักษณะของศพที่เห็นนั้นอาจจะเป็นการถูกฆ่าก็ได้
เรื่องนี้เราจะคุยกับหนึ่งท่านที่ออกมาพูดเป็นข่าวนะคะ
แล้วอาจจะพูดได้คู่ขนานกันไปทุกเรื่องเลยก็ได้นะคะ
ท่านพูดได้ทั้งหมดเลยค่ะว่าลูกน้องเนี่ยเดือดร้อนจริงไหม

แล้วศพที่เห็นเนี่ยคนที่เขามีอำนาจในการชนะสูตร
เขาชี้แล้วนะคะว่าไม่ได้ถูกฆ่าแต่ฆ่าตัวตาย
แล้วทำไมท่านยังคล่องใจเรื่องนี้อยู่นะคะ
พลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวทอดีตผบตรสวัสดีค่ะ

ท่านเป็นข่าวมาเป็นระยะระยะนะคะ
ล่าสุดนี้ท่านหยิบเรื่องนี้ขึ้นมาพูดถ้าที่ฉันจะให้น้ำหนัก
สิ่งที่ท่านกังวลอยู่ตอนนี้ที่สุดเนี่ยคือเรื่องของการยุบเลิกตำแหน่งและเงินประจำตำแหน่งของพนักงานสอบสวน
หรือท่านให้น้ำหนักกับการตายของผู้ที่ไปเรียกร้องเรื่องนี้คะ
ก็ให้ทั้งสองส่วนนะฮะ นะครับเพราะมันสำคัญทั้งคู่นะครับ
จุดเริ่มต้นของเรื่องเนี่ยนะคะมาจากการใช้อำนาจตามมาตรา สี่สิบสี่ นะคะ
รัฐธรรมนุนชั่วคราวปีห้าเจ็ดแล้วก็ไปเปลี่ยนสิ่งที่อยู่ในมาตราสี่สิบสี่
กฎหมายตำรวจปีสี่เจ็ดนะคะคำถามคือว่ามันเดือดร้อนหรือสั่นสะเทือนวงการตำรวจแค่ไหนคะ
กับการเลิกพนักงานสอบสวนหรือเงินประจำตำแหน่งของพนักงานสอบสวน
คือตอนนี้เราปกครองด้วยรัฐบาลทหารนะครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยข้าราชการตำรวจเนี่ย มันก็เลยยอมอยู่ใต้อำนาจหมด
ไม่มีใครกล้ามาปฏิเสธหรือมาต่อต้านหรือมาคัดค้านอะไรต่างนะฮะ
เพราะฉะนั้นทหารต้องการจะเปลี่ยนแปลงปฏิรูปยังไงนะถามว่ารู้หรือเปล่า
คุณเป็นทหารคุณก็เป็นทหาร แต่คุณไม่รู้หรอกเรื่องกระบวนการยุติธรรมเป็นยังไง
ผมเรียนตรงว่าคนที่เซ็นคำสั่งออกมาเนี่ยไม่ได้รู้เรื่องหรอกนะครับ
เขาก็ทำตามขึ้นไปก็เซ็นมาผมเห็นหลายคำสั่งแล้ว
เพราะฉะนั้นตรงนี้ ก็ถือว่าเป็นการปฏิรูปองค์กรตำรวจ
แต่ไม่ใช่ทั้งหมดนะฮะแค่ส่วนหนึ่งในกลุ่มของพนักงานสอบสวนเท่านั้นเอง
ความจริงเนี่ยตอนนี้ปัจจุบันเนี่ยเขามีพนักงานสอบสวน ระดับรองสารวัตร
เขาเรียกพนักงานสอบสวนสบหนึ่งนะสารวัตรเรียกสบสองสบสามสบสี่อะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
เป็นมาอย่างนี้นะฮะในสมัยผมเนี่ยตอนนั้นตอนแรกในถึงแค่สวสาม
คือเทียบรองผู้กำกับผมก็กำหนดตำแหน่งนะฮะพนักงานสอบสวนสบสี่ขึ้นมา
แล้วให้เขาโตขึ้นภายในสาย เพราะเราต้องโตให้อยู่ในสาย
ถ้าออกนอกสายเนี่ยเดี๋ยวมันจะเป็นอย่างนี้ขาดความรู้ความชำนาญขาดประสบการณ์นะฮะ
เพราะฉะนั้นไอ้สิ่งต่างๆเหล่านี้มันพัฒนามาตั้งแต่เริ่มต้น
สมัยผมจบใหม่ๆเมื่อปีหนึ่งสี่ คุณจอมขวัญเกิดยังเนี่ย

ตอนนั้นโตแล้วเหรอ นะคือตอนนั้นน่ะพนักงานสอบสวนเนี่ยนะฮะ คนเดียวทำหมดทุกอย่างเลย
เพราะว่าปริมาณงานยังน้อยอยู่ แต่พอตอนหลังเนี่ยความเจริญของบ้านเมือง
ความสลับซับซ้อนอะไรต่างๆทางเทคโนโลยีเนี่ยมันทำไม่ได้แล้วใช่ไหมฮะ
ก็จะต้องมาแยกนะฮะเพราะงั้นพนักงานสอบสวนจะหนีหมดหนีไปไหน
หนีไปอยู่หน่วยที่สบายที่มีเงินยกตัวอย่างไปอยู่จราจรอย่างเงี้ยนะครับ
ก็เที่ยวให้ลูกน้องไปจับผู้กระทำความผิด เขาไม่ผิดก็ไปจ้องจับเขาอยู่นะ ค่ะ
เพื่อรับส่วนแบ่ง ไปอยู่ตมอะไรต่างๆนะมันไม่สบายสบายไม่ยุ่ง ค่ะ
เป็นพนักงานสอบสวนมันยุ่งใช่ไหม ถ้าดิฉันขอลองแทรกผบนะคะ
หน้าที่พนักงานสอบสวนเนี่ย เท่าที่ฟังเสียงมาคือว่า
ก่อนหน้านี้ไม่เห็นจะมีใครอยากเป็นเลย งานมันหนัก ใช่ไหมคะ อ่า อ่า
ทีนี้มีการปรับเปลี่ยนมาพนักงานสอบสวนแยกแท่งตัวเองออกมา
คือเป็นกลุ่มบุคคลเฉพาะ การเติบโตใช่ไหมคะการเติบโตความก้าวหน้า
ก็มีความเฉพาะ พอมันมีแรงจูงใจปุ๊บมีคนมาทำ ฮะ ฮะ
แล้วท่านกำลังจะบอกเหรอคะ ดิฉันเข้าใจถูกไหมว่าท่านกำลังจะบอกว่า ฮะ
การเซ็นคำสั่งนี้ ออกมากำลังจะย้อนกลับไปที่ปัญหาเดิมเหรอคะ?
ย้อนยุคเหมือนเดิม คุณขวัญลองคิดดูเอาผมเทียบง่าย
อย่างสมมติในห้องเนี้ยมีพิธีกรต่างๆ มีเจ้าหน้าที่อยู่เยอะเลย
ตั้งแต่ผมเข้ามาเนี่ยก็ มีคนทำความสะอาดมีคนตัดผมแต่งน่งแต่งหน้าอะไรต่างๆ ค่ะ
มายุบพิธีกรหมดไปอยู่ในตำแหน่งเดียวกันนะแล้วเดี๋ยวก็อาศัยอำนาจผู้อำนวยการสถานี
แต่งตั้งคนนั้นมาเป็นพิธีกรคนนี้พิธีกรคนนั้นก็เกิดการวิ่งเต้นไปกับวิ่งเต้นมา
เป็นมั่งไม่เป็นเอาคนกวาดนะขยะมาเป็นพิธีกรเนี่ยเราจะว่าไงล่ะใช่ไหมฮะ
นี่เมื่อ เป็นพนักงานสอบสวนเขาก็ทำหน้าที่และเกิดประสบการณ์นะฮะ แต่
ก็สามารถทำงานให้เจริญเติบโตได้ แต่พอไปรวมกันแล้วเป็นไงฮะ
ต่อไปคนก็สามารถวิ่งวิ่งไปอยู่ไหนตมได้ วิ่งไปอยู่จราจรได้
วิ่งไปอยู่โน้นหน่วยนี้ใช่ไหมมันก็ขาดพนักงานสอบสวนละใช่ไหม
ที่ผบ ก็ใช้อำนาจนะฮะแต่งตั้งคนมา ถ้า
แล้วพอมาถึงระดับนี้คนมันมาก ไม่สามารถตรวจสอบคุณสมบัติได้
เชื่อผมต่อไปเนี่ยฮะสถานีตำรวจบางสถานีเนี่ย
อาจจะไม่มีพนักงานสอบสวนเลยก็ได้นะครับ
แล้วปัญหามันจะเกิด กับพี่น้องประชาชน
ที่จะไม่รับความเป็นธรรมจะไม่รับการอำนวยความยุติธรรม
จากเจ้าหน้าที่ตำรวจ เพราะการบริหารที่ผิดพลาด

ยังมีการสื่อสารที่อาจจะเข้าใจกันผิดพลาดคลาดเคลื่อนเนี่ยนะคะ
เท่าที่ฟังแล้วเนี่ยต่อให้เป็นกลุ่มบุคคลเฉพาะ

แต่ว่าก็ตันอยู่ดีอะค่ะท่าน
คือไปสุดของพนักงานสอบสวน

มันจะสุดได้แค่ตำแหน่งสูงสุดที่มีการกำหนดไว้
แต่ถ้ามาอยู่ในแท่งหลัก
เหมือนที่เขาพยายามจะสลายแล้วก็กลับมาอยู่ในแท่งเดียวกัน

เป็นข้าราชการที่อยากจะเติบโตให้ได้สูงสุด
ตามการหน้าที่การงานที่ตัวเองทำเหรอคะ?

มันคิดไปตามผู้มีอำนาจทั้งนั้นนะครับ
ไม่ได้คิดด้วยสมองของตัวเองหรอก

ไปได้ทุกรูปแบบนะครับ
ขอให้กูไปได้เรื่อยๆ

ที่กองบังคับการเขามีพนักงานสอบสวนสบห้าสี่ สามสองหนึ่งได้ ค่ะ

บสิบเทียบพลตำรวจเอกอย่างเงี้ย เทียบผู้ช่วย ค่ะ
เทียบรองนะฮะกำหนดได้แต่อย่างนี้ไม่กำหนด
ถ้าที่ฉันไม่ลงในรายละเอียดเนื่องจากเวลาเราจำกัดเนี่ยนะคะ
ไม่ลงในรายละเอียดแต่ในแง่ของหลักการ
ลักษณะที่มีการเซ็นคำสั่งแบบนี้
ท่านไม่ถือว่าเป็นการปฏิรูปโครงสร้างตำรวจ
ไม่เป็น เลยย้อนกลับไปในอดีตนะครับ รวจเหรอคะ
ยุบอัยการทั้งหมด ยุบตุลาการทั้งหมด ให้เป็นรวมกันทั้งหมด
แล้วต่อไปก็ให้ประธานสาธิกาให้อัยการสูงสุดตั้งใครก็ไม่ได้มา

พิสุทธิ์เปรียบเทียบเละเทะไปไหมคะ?

คือเปรียบเทียบเปรียบเทียบให้ภาพมันแย่เกินจริงหรือเปล่าคะ?
ผมรับราชการตั้งสี่สิบกว่าปีนะจนเป็นผบตรนะครับ
ถึงแม้คนอื่นจะเป็นผบตรก็จริงแต่ว่าสนใจงานขนาดไหน
ผมรู้เนี่ยใครวิ่งเต้นกันมามั่งนะครับ
เดี๋ยวท่านถึง ท่านจะเป็นอดีตผบตรแต่ คนที่อธิบายออกมาเรื่องนี้ก็เป็น ผบตร นะคะ ไม่ นะ เอออ่าอืม เออ อ่าก็ ถูก
ถูกผมตบมาแล้วทั้งนั้นพวกนี้ นะครับ
เพราะไม่ยอมทำงานกลัวไม่กล้านะ
ไปถามที่ถูกตบไหม นะ
ท่านถ้าที่ฉันเอาคำตอบแบบเร็วนะคะ
ท่านเสรีพิสุทธิ์กำลังจะบอกว่าถ้าเป็นไปตามคำสั่งนี้
จะย้อนยุคกลับไป ย้อนยุคกลับไป
วิชันเดิดร้อนยังไง

อีกหน่อยผบตรก็ใครวิ่งเต้นการเมืองส่งโผมานะครับ
ก็แต่งตั้งกันไปตามเรื่องตาม

ที่สุดก็ไอ้คนที่จะมาเป็นพนักงานสอบสวนก็ตั้งใครก็ไม่รู้
เพราะว่าตามกฎหมายเนี่ยร้อยตำรวจตรีก็สามารถสอบสวนได้แล้วเขาไม่กำหนดรายละเอียดแล้วเดี๋ยวก็ตั้งร้อยตำรวจตรีร้อยตำรวจโทร้อยเอกมา
แต่คุณไม่มีประสบการณ์เลยประชาชนจะเดือดร้อน
ท่านไม่ได้ตั้งใจออกมาอธิบายเพื่อโจมตีเขาใช่ไหมค
ไม่มีไม่มีฮะผมเห็นแต่ละคำสั่งคำสั่งอันไหนดีผมก็ชม
ใช่ไหมอันไหนไม่ได้เรื่องผมก็ต้องติ
อย่าว่าแต่คำสั่งนี้เลยคำสั่งที่หกเนี่ยก็ใช้ไม่ได้

ฉันถามแบบนี้คือคนที่รวมตัวกัน
ก็คือสายของพนักงานสอบสวนแล้วก็ไปยื่นหนังสือ
เพื่อให้มีการทบทวนคำสั่งที่ว่านี้เพราะว่าได้รับผลกระทบ
ทีนี้พอเกิดเหตุการณ์ขึ้นแล้วเนี่ยนะคะพันตำรวจโทจันทร์
คือคนที่อยู่ในข่าวแล้วท่านเสรีพิสุทธิ์ก็เป็นคนที่พูด
บอกว่าลักษณะการตายแบบนี้ไม่ใช่ฆ่าตัวตาย
ทำไมท่านถึงแน่ใจและกล้าฟันทงออกสื่อแบบนี้คะ
คนเขามีอำนาจเขาอยู่กับหลักฐาน

คุณเชื่อเจ้าหน้าที่ของรัฐหมดเหรอ
คุณไปดูในข้อเท็จจริงนะครับ ในชีวิตของเขานะครับ
ปัญหาในเรื่องส่วนตัวนะไม่ว่าในเรื่องครอบครัวหน้าที่การงาน
นะครับอะไรต่างๆเขาไม่มีเลย
หนี้สินก็ไม่มีครอบครัวก็อยู่ดีมีความสุข
แถมยังมีความเจริญก้าวหน้าในชีวิต
กำลังจะได้เป็นพนักงานสอบสวน
สบสี่ยศพันตำรวจเอกในวันวันเนี้ยที่สิบแปด นะฮะ
เว้ยพรุ่งนี้สิวันที่สิบแปด แล้ว ทำไมจะต้องมาฆ่าตัวตายก่อนสิบแปด จะ ได้เป็นพันตำรวจเอก
หลังจากที่ไปยื่นหนังสือฉบับนี้ถูกไหม นะแล้วพอแล้วมามาดูสภาพ การนะฮะ
เราลองดูผมไม่ได้เป็นที่เกิดเหตุแต่ผมก็ดูนะครับ เท้า อะไรที่ท่าน สงสัยคะ
เท้ายังติดพื้นอยู่เลย นะครับ กรณีที่คนจะผูกคอตายเนี่ยนะครับ อืม
เท้าติดพื้นยังไงก็ไม่ตายนะครับถูกไหมฮะ นะ ทีนี้คนที่จะผูกคอตายเนี่ย อะข้อหนึ่งอะไร อีกคะ
จะต้องยืนบนที่สูงถูกไหมจะเป็นโต๊ะเก้าอี้อะไรต่าง
แล้วก็ผูกคอตัวเองใช่ไหมฮะแล้วก็ ปล่อยตัวลงมานะ
โต๊ะเก้าอี้มันก็ต้องกระเด็นอยู่ในบริเวณนั้นใช่ไหม
แต่คุณไปดูว่ารองเท้าก็วางอยู่เป็นระเบียบหน้าเท้าก็ติดพื้นนะ ฮะ ค่ะ
ร่องรอยการผูกคอตายทำไมไม่ผูกในบ้านนะครับทำไมผูกนอกบ้าน
แล้วโทรศัพท์ติดตัวหายไปไหนเนี่ยผมมานี่ผมก็มีโทรศัพท์
คุณขวัญมานี่ก็มีโทรศัพท์เดี๋ยวนี้ทุกคนมี ไอโฟน ติดตัวมันหายไปไหน

ดิฉันลองแย้งนะคะ คือคนจะสงสัยอะ คนจะอคติอะ ก็คิดได้หมดนะคะ ฮะ ฮะ ฮะ ครับ
แต่เขาอยู่กับพยานหลักฐานทั้งหมดนะคะและสรุปออกมาแม้แต่คนในครอบครัว

ครับ คนในครอบครัวเหรอผมผมจ่ายไปห้าล้านไป จบเงียบๆไปซะ

ไม่สมมติฐานในเหตุเกิดขึ้นในบ้านเมืองนี้มีหมด เข้าใจไหมฮะ

แล้วเรื่องนี้จะผมจะไปจ่ายบอกยุติยุติกันยังไงผมไม่รู้ไม่เห็น

ทำไมท่านถึงสงสัยว่าว่าพันตำรวจโทจันทร์ท่านถูกฆ่าล่ะคะ?
ก็ผมเชื่อไงว่าไม่ว่าไม่ใช่การฆ่าตัวตาย

ก็ผู้มีอำนาจเนี่ยที่ทำนะครับนะ ท่านท่านคิดว่าเรียนไม่แน่
งานของสำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ยนะครับก็ออกมาพูด
พันตำรวจโทจันเนี่ยฆ่าตัวตายนะคุณไม่ควรจะมาชี้นำ
ถูกไหม คุณเป็น ผู้ใหญ่จะต้องวางตัวเป็นกลาง

ถามนี่ คะไม่ให้ตอบได้ไง คะ อะ ก็มา สัมภาษณ์มาตอบอย่างนั้นใครมันจะกล้าล่ะถูกไหมไอ้คนข้า
ราชการปัจจุบันนี้นี่ หงอหมดทุกอย่างนะใช่ไหม ในอำนาจ ท่านแต่ ว่าพยานหลักฐานมีอยู่นะคะถ้าไม่ได้เป็นไปแบบนั้นเนี่ย ตำรวจจะตำรวจจะกล้าโกหกประชาชนเลยเหรอคะ อ่า
ผมยกตัวอย่างให้ไหม เคยได้ยินคดีคุณห้างทองธรรมวัฒนะไหม

ตอนแรกเอาผมเอ่ยชื่อด้วยหมอพรทิพย์เนี่ยแหละชันสูตรพลิกศพบอกเป็นฆาตกรรม
พอฆาตกรรมก็ต้องมูหาตัวคนร้ายใช่ไหมตำรวจก็หาตัว คุณนพดลแน่ๆใช่ไหม
คุณอุดรเอ้ยผมบริสุทธิ์ผมไม่ได้นั่นเลยมาหาผมได้ไง
คุณรวนก็ขอให้ชันสูตรพลิกศพใหม่ เรื่องมาถึงผม
ผมเป็นผู้ช่วยผบที่รับผิดชอบงานกฎหมายและสอบสวนนี่
ผมก็พิจารณาดูแล้ว ควรให้ความเป็นธรรมเขา ให้ชันสูตรพลิกศพใหม่ ค่ะ
เขาก็เอา ผู้มีความรู้จากต่างชาติมาชันสูตรพลิกศพปรากฏว่าเป็นการฆ่าตัวตาย อืม
คนละฝ่ายกับหมอพรทิพย์เลย ใช่ไหมฮะ แล้วค่ะ ท่าน
จะสื่อสารกับดิฉันว่าอะไรคะ ใช่ไหมก็มาเขา
ตั้งผู้เชี่ยวชาญทางด้านนิติเวชนะยี่สิบสามสิบคนเนี่ยถ้าผมจำไม่ผิดนะ ค่ะ
มาชันสูตรพลิกศพคุณห้างทอง ผลที่สุดปรากฏออกมาว่าเป็นฆ่าตัวตาย ค่ะ
ใช่ไหมเพราะฉะนั้นจะเห็นว่านะการชันสูตรพลิกศพเห็นไหมในเบื้องต้นเนี่ยยังผิดพลาดได้

ใช่ไหมฮะ แต่ท่านออกมาพูดตอนนี้เนี่ยนะคะคือท่านไม่ได้มีพยานหลักฐานในมือ
ครอบครัวเขาไม่ได้ติดใจเอาความท่านขออภัยนะคะ
คือท่านอาจจะอคติหรือท่านอาจจะมีจุดประสงค์อะไรของท่านก็แล้ว
แต่ท่านพูดตอนนี้ท่านออกมาพูดแบบนี้ท่านต้องการอะไรคะ?
ไม่ต้องการความเป็นธรรมไงใช่ไหมให้สังให้กับให้กับ คนตายนั่นแหละนะครับ
เบื้องต้นนะคะเอาเอาเรื่องแรกก่อนคือเรื่องตำแหน่งกับเรื่องเงิน
คือจะเรียกร้องอะไรกลับมาคะคำสั่งออกมาแล้วค่ะ
ไม่ใช่เขาตายแล้วอะมันไม่เกี่ยวกับตำแหน่งกับเงินล่ะ
หมายถึงว่าพนักงานสอบสวนคือทำอะไรได้ไหม
ค่ะ เอางี้ดีกว่าผู้ที่มีหน้าที่เนี่ยนะฮะต้องทำให้ประชาชนหายความเคลือบแคลงสงสัย
ตอนนี้ไม่ใช่ผมคนเดียวนะผมเชื่อว่ามีตำรวจอีกจำนวนมาก
และพี่น้องประชาชนอีกจำนวนมาก เชื่อว่าพันตำรวจโทสันไม่ได้ฆ่าตัวตาย
เพราะฉะนั้นเมื่อมีประเด็นว่ายังมีคนเคลือบแคลงสงสัยอยู่
ถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นก็เป็นหน้าที่ของตำรวจค่ะ
ผู้จัดการตำรวจแห่งชาติ หรือคุณประวิตรที่ดูแลสำนักงานแห่งชาตินะ
เอาเลยแพทยสภาจัดผู้เชี่ยวชาญทางด้านนิติเวชมาชันสูตรพลิกศพ สามสิบสี่สิบ คนเลย
เพราะถ้าปล่อยให้แพทย์คนเดียวเนี่ยก็อยู่ใต้อำนาจรัฐไม่กล้านะครับ
ยังเชื่อไม่ได้ แต่ ถ้าทำอย่างนั้นแล้วผมจะยอม นะครับ ท่าน เป็นอดีตผ อืม
น้องที่ยังอยู่ในราชการมาพูดอะไรบ้างกับสถานภาพของตำรวจตอนนี้

ผมก็ โตพ่อตำรวจกินเงินเดือนนะฮะจากประชาชนก็จริงแต่ว่ารับหน้ารับราชการในหน้าที่ตำรวจ
อยากให้สำนักงานตำรวจมันล่มสลายเหรอ นะครับทำอย่างนี้ต่อไปมันล่มสลาย
ท่าน เราคุยกันมาเนี่ยนะคะ ท่านพูด ฟันธงเกือบทุกเรื่องเลยนะคะ ดิฉันถามตรงๆ อืม อืม ครับ
ถ้าท่าน เป็นผบตร ตอนนี้ ท่านจะทำอะไรให้กับตำรวจได้มากกว่านี้เหรอคะ?
มากกว่าที่ที่ผมทำพี่สมมาลงไปถามตำรวจทั้งหมดดิผมทำคนหนึ่งมากกว่าผบห้าคนทำ นะ
ถ้าท่านเป็นผบต ร ในยุคนี้ เราเข้าใจคำว่ายุคนี้ตรงกัน นะคะเพราะผม เป็นคนกล้าคิดกล้าทำถึงอ่า เข้าใจ

ทำไมอะ ใช่ไหม ตอนนี้

ผมว่าตายยังไม่กลัว แล้วมากลัวถูกปลดเหรอใช่ไหมฮะ
ถามตรงค่ะท่าน ท่านได้คุยกับผบตรคนปัจจุบันไหมคะ?
ไม่กล้าคุยกับผมหรอกกลัวถูกปลด
ดิฉันถามแทน ไม่ว่าควรจะเอาไปบอก หรือได้ชมอยู่ อืม อืมอืม

ถ้าให้สำหรับเรื่องพันตำรวจโทจันทร์ใช่ไหม

คือตอนนี้ประชาชนเคลือบแคลงสงสัย
ให้ผบทำหนังสือไปถึงนายกสมาคมแพทยสภาเลย
ขอให้แต่งตั้งผู้เชี่ยวชาญทางด้านนิติเวช
สักสิบยี่สิบคนนะมาชันสูตรพลิกศพใหม่
พอเป็นกระบวนการอย่างนี้แล้วนะนะ คนจะยอมรับ ค่ะ
แต่ถ้าคนเดียวเนี่ยถูกอำนาจอยู่เนี่ยคนไม่ยอมรับหรอกนะครับค่ะ
แล้วประการที่สองเรื่องพนักงานสอบสวนนะ
ถ้าจะแก้ไขปัญหานะก็ขอนะไปคุยกับนายกซะนะครับ
ขอให้ยกเลิกคำสั่งนี้นะแล้วให้พนักงานสอบสวนเขาโตแบบใหม่
และกำหนดตำแหน่งพนักงานสอบสวนที่กองบังคับการที่กองบัญชาการ
หรือแม้แต่ตลอด้วยนะครับนั่นแหละเขาก็จะโตไปตามสายได้
นี่ไม่ได้กำหนดนี่ใช่ไหมฮะถึงเวลามีคดีสำคัญสำคัญก็เอารองผบ.
มาเป็นหัวหน้าพนักงานสอบสวน ระดับกองบัญชาการก็เอารองผู้บัญชาการ ค่ะ
ทีนี้ถ้ากำหนดตำแหน่งซะนะครับ ทีนี้ก็เอาพวกนี้มาทำงานเขาก็โตนะ
ดิฉันต้องถามท่านตรงเป็นคำถามสุดท้าย
ถ้าไม่ได้พูดกับผบตร ท่านจะเลือกพูดกับใครตอนนี้ ครับ
ที่พี่น้องตำรวจเผชิญปัญหาอยู่ตอนนี้คะ?

พี่น้องประชาชนยังเคลือบแคลงสงสัยคุณก็มาจัดการซะ

หรือคุณประยุทธ์กลับมาจากรัฐก็มาจัดการก็ได้

ถ้าแพทยสภาออกมาบอก

ทุกคนจะได้เคลือบแคลงหายเคลือบแคลงสงสัย

แต่เราครบทุกประเด็นที่ดิฉันคิดว่า

เรื่องนี้ถูกข่าวอื่นกลบกระแสไปพอสมควร

กับคนในวิชาชีพไหมยังมีนะคะ

กับเรื่องคู่ขนานการเสียชีวิต

คำถามไม่ได้ฉันไม่ได้ถามเองนะคะ
แต่คำถามหรือสิ่งที่เป็นข้อความส่งไปแล้ว

หมดเวลาของช่วงถามตรงนะคะคุณผู้ชมค่ะ

เชิญใครมานั่งคุยกันตรง
ส่งมาได้ผ่านไลน์ของไทยรัฐนะคะและช่วงนี้กลับไปที่ทั้งสามท่าน